ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่อาจจะตัดสินแชมป์ฤดูกาลนี้ได้นะครับ
บอลไทยลีกเมื่อวานครับชลบุรีเปิดบ้านเจอกับสุโขทัย
นาทีสิบหกครับชลบุรีนำ หนึ่งศูนย์
ตรงนี้ครับอัมรูออตาร่ายิงเข้าไปแล้วก็ครึ่งหลัง

อนุชิตเงินบุคคลไปเหยียบสดังเคลิตผู้สินเช็ค วี อาร์ แล้วก็ให้เป็นใบแดงไป
แต่สุโขทัยไม่ยอมครับตีเสมอช็อตนี้ครับยิงลูกไฟเข้าไปเลยครับ
หนึ่งต่อหนึ่งครับจบเกมก็เสมอกันไปครับแบ่งไปทีมละหนึ่งคะแนน
ทำให้ชลบุรีมีเพิ่มเป็น ยี่สิบสาม แต้มครับ อยู่อันดับสามเหมือนเดิม
ฉวยโอกาสทองในการแซงนำบุรีรัมย์ขึ้นไปนั่งจ่าฝูงอย่างน่าเสียดาย
ส่วนเมื่อวานนี้นะครับที่วัดเนินตามากจังหวัดชลบุรีนะครับ
นายวิทยาคุณปลื้มประธานสโมสรชลบุรี เอฟ ซี
ได้เดินทางไปเป็นประธานงานเผาศพนางกัญญาพงหัสบันอายุ หกสิบเอ็ด ปีนะครับ
ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่วรวุฒิสุขุนานั้นขับรถเก๋งชนนะครับ
ก็มีประชาชนจำนวนมากมาร่วมไว้อะไร

ผู้รักษาประตูทีมชลบุรี เอฟ ซี นะครับก็ได้บวชหน้าไฟ
เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้ด้วยนะครับท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้าเสียใจครับ
เดี๋ยวต้องตามกันต่อเรื่องของคดีความของทางวรวุฒิสุขุนานะครับ
ส่วน บี จี ปทุมครับเมื่อวานก็เปิดบ้านเจอกับทางลำปางน้องใหม่ครับ
ครึ่งแรกลำปางนำก่อน นะครับ นาทีสิบ สองจังหวะเปิด เข้าไปบอล มาที่ธานีล็อกล็อกมาแล้ว เปิดเข้า
แล้วจังหวะโหม่งเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ คือโหม่งไม่ง่ายครับ
ลูกนี้มอคิสโต้ครับหม่งให้ขึ้นนำสรัตมายิงไกลลูกนี้
ตีเสมอให้ บี จี เป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับ อย่างไรก็ตามมอสกิโต้ครับเหยาะแล้วก็
มาสะจุดโทษนี้เข้าไปให้ลำปางนำอีกครั้ง สองหนึ่ง
แต่บีจีไม่ยอมครับคอนาโดก็สกิดเป็นทางเข้าไป
นาที เจ็ดสิบ นะครับ จบเกมก็เสมอกันไปด้วยสกอร์ สองต่อสอง
หลังจบเกมนี้นะครับทางบีจีก็ประกาศแต่งตั้งแมททิวสมิธนะครับ
เข้ามาทำหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่เลยนะครับสมิธเองก็ไปดูเกมนี้ด้วย
โดยสมิธเคยเล่นให้กับ บี จี เมื่อปี สองพันสิบห้า นะครับเป็นชาวออสเตรเลีย
ได้รับโอกาสเป็นกัปตันทีมให้กับ บี จี แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นประวัติศาสตร์ของสโมสร
ที่ลงสนามเกินหนึ่งร้อยสิบสี่นัดนะครับล่าสุดสมิธเองก็ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทั่วไป
ฝ่ายการตลาดนะครับให้กับบริสเบนโรก่อนจะกลับมารับงานกุนซือบีจีปทุมนะครับ
ส่วนอีกคู่หนึ่งเมื่อวานนะครับ ประจวบเองก็เปิดบ้านเจอกับทางขอนแก่นครับครับ
เกมนี้ก็ ประจวบเนี่ยเหลือสิบคนเร็วเลยแล้วครับโรซ่าครับ
นาทีสี่สิบเก้าขอนแก่นก็นำก่อนหนึ่งศูนย์
แต่ว่าเจ้าถิ่นไม่ยอมครับจังหวะจับแล้วก็ซัดลูกนี้
ท้ายเกมนะครับนาที แปดสิบเอ็ด จากเอกนัทคงเกตครับจบเกมก็เสมอกันไปสกอร์ หนึ่งหนึ่ง
แล้วหลังจบเกมนี้ครับขอนแก่นก็ประกาศแยกทางกับทางคาร์ลอส เอดูอาโด
หลังพาทีมเก็บได้เพียงแค่เจ็ดแต้มจากการลงสนาม สิบเอ็ด นัด ส่วนคู่บิ๊กแมตช์
วันนี้ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เก่าแล้วก็จ่าฝูงจะเปิดบ้าน
รับการมาเยือนของแบงคอกยูไนเต็ดทีมอันดับสอง
เวลาหนึ่งทุ่มตรงมาซัทดาอิชิกุญซือของบุรีรัมย์นะครับ
เกมล่าสุดถือว่าผิดเป้านะครับบุกเสมอขอนแก่นหนึ่งต่อหนึ่ง
ก็เป็นการเสมอเกมแรกในรอบห้านัดเกมนี้ก็ถือว่าเป็นแมตช์ลุ้นแชมป์ไปในตัวด้วยนะครับ
ไม่มีผู้เล่นติดโทษแบนพรรษาเหมวิบูล
รับทีมชาติไทยยังไม่สมบูรณ์นะครับเช่นเดียวกับศิวรักษ์เทศสูงเนิน
มือหนึ่งที่อยู่ในช่วงเรียกความฟิตนะครับ
คู่กลางก็เป็นโกลันคาวสิทธิ์ที่กำลังฟอร์มร้อนเลยนะครับ
นำดาวซัลโวร่วมแปดประตูยืนคู่กับทางพีรดลฉ่ำรัศมีนะครับ
ตัวลุกก็มีสุพนัทเหมือนตาแฟรงค์คัสตาเยด้านะครับ
สุภชัยใจเด็ดแล้วก็หน้าเป้าเป็นโจนาธานโบลินกิครับ
ส่วนวิทมากุนซือของแบงคอกก็เกมล่าสุดนะครับ
เปิดบ้านชนะ บี จี สองศูนย์ เป็นการชนะคู่แข่ง สาม จาก สี่ เกมหลังสุด
เกมนี้ก็ไม่มีนักเตะติดโทษแบนครับแต่ว่าต้องลุ้นเช็คฟิต
เอลตันกอนคาเวสแนวรับชาวบราซิลแค่รายเดียว
ตัวรุกจะเต็มเลยครับ สี่แข้งต่างชาติ
เฮเบตตี้ วานเดอร์ โมต้า แล้วก็มามุด ดาฮัดดานำทัพ
ผลงานการพบกันฤดูกาลที่แล้วเลกแรกแบงคอกชนะบุรีรัมย์ สองศูนย์
ส่วนเลขสองบุรีรัมย์ก็ชนะแบงคอกหนึ่งต่อศูนย์ มาดูโปรแกรมคู่อื่นๆนะครับ
ในวันนี้เอง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีลำพูนพบเมืองทอง
สิบแปดนาฬิกาท่าเรือพบเชียงราย แล้วก็ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
นครราชสีมาพบกับราชบุรี